เรื่องเป็นคลิปเรื่องของอุบัติเหตุนำมาฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณผู้ชมนะฮะ
รถเก่งเขาเลี้ยวแบบกระทันหันรถจักรยานยนต์ขับมามองไม่เห็นพุ่ง
นี่เลี้ยวชนเขาเลยนะเอาจริงไปเลยฮะแล้วมาชนเสาต่ออีกด้วย
คือรถจักรยานยนต์เขาอยู่เลนเขาอยู่ซ้ายสุดอยู่แล้วอะคือ ถูกต้องแล้ว เลนที่ถูกต้องของเขาเลยแหละ
แล้วรถเก่งไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวด้วยเนี่ยปื๊ดอย่างนี้ฮะ
นี่ฮะแล้วตัวเขาดูสิฮะโอ้โหแทบจะฟาดกับเสาอยู่แล้วนะครับ
กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองถึงถนนสายกรสินสหัสขัน
ช่วงทางแยกเข้าหมู่บ้านกิ่งดาวนะฮะเทศบาลเมืองกรสิน
รถเก่งเนี่ยขับมาทางตรงคู่กับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ
แต่จู่รถเก่งเนี่ยเลี้ยวซ้ายแบบกระทันหันไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด
รถจักรยานยนต์เนี่ยขับตามมาหลบไม่ทันสิครับชนอย่างแรงทะไหลไปเลยฮะนะฮะ
พร้อมกับรถเลยคนขี่เป็นวัยรุ่นกระเด็นตกไปในร่องน้ำข้างทางด้วย
ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าแล้วก็ไหล่ขวา
กู้ภัยไปถึงก็ช่วยกันทำความสะอาดบาดแผลก่อนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจก็จะสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกับรถเก่งคันนี้ด้วยนะครับ
มีอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมนี่ดูนะฮะ
เป็นคลิปขณะที่นายสรรยูลึกงามเนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยครับ
ขยะหรือเปล่าคะ นี่ปาดจากซ้ายมาขวาสุดเลย ถูกต้องครับ
รถมันเขียวมันมืดอะ มันมืดแต่ว่าโอ้โหเล่นเล่นปาดแบบ
เปลี่ยนทีละเลนทีละเลนก่อนดีไหมอันนี้คือทะแยงมาจากซ้ายเป็นขวาสุดเลยอะ
คนขับรถกระบะเนี่ยคือนายสรรยูขับอยู่บนถนนเทพรัฐ
หรือว่าบางนาตราดช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพ
ขณะขับอยู่เขาบอกว่าเขาหลับในนะ
ขับสายไปสายมาจนไปถึงกมที่สามสิบหก
ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรหมู่หนึ่งตะบลหนองศีล

แล้วมีรถที่เห็นคันนี้ขับแบบข้ามเลนตัดหน้าเนี่ยนะฮะ
เป็นรถขยะนะฮะเก็บขยะของเทศบาลตะบนบางสมัคร
มีนายประเสริฐศุกร์อินเสถียรเป็นคนขับ
เปิดไฟเลี้ยวจากซ้ายและไปขวาสุด

แล้วนายสรรยูเนี่ยหลับในอยู่ไง

แล้วก็ตรวจสอบทั้งกล้องหน้ารถ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสอบประคำทั้งสองคนนะฮะ

จังหวะดีเหลือเกิน ก็ต้องสอบสวนไป

ถ้าง่วงก็เอาจริงๆจอดพักข้างทางงีบซะหน่อยก็ได้เปิดกระจกรถแง้วๆนิดนึงถ้าจะเปิดแอร์นะคะแล้วก็เวลาเปลี่ยนเลนเอาจริงๆแล้วนะ

แต่ว่าการเปลี่ยนตัดแบบนี้มันก็อันตรายอยู่ดีทั้งกับเราเอง